บวงสวงเบิกเนธสามอภิมหาเทพไม้ตะเคียนทอง
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยคึกคลื้นขนาดไหนค่ะ
ไม่แพ้คุณชนะนะจ๊ะนี่เลยที่วัดฝ่ายหิน
ถนนสุเทพตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
คุณสุรเชษตาคำมากำนันตำบลสุเทพ
เป็นประธานร่วมกับคุณเข้มมรึคพิทักษ์เจ้าของบ้านร้อยทวารบาลบ้านเทวไลย
นำลูกศิษย์ร่วมประกอบพิธีบูชาสามอภิมหาเทพตะเคียนทอง
โอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการ จริง เอ็กโคก็มา จริงยิ่งใหญ่มาก
พิธีเนี่ยเริ่มต้นด้วยการประกอบพิธีสงฆ์ก่อนนะคะ
พระสงฆ์ห้ารูปเจริญพุทธมนต์ให้พรจากนั้นก็จะมีการฟ้อนรำหน้าตะเทวบูชาค่ะ
นี่แบบนี้นะคะชุดยิ่งใหญ่อลังการงานเทพถวายเลย
แล้วก็ตามมาด้วยพิธีพรามพิธีพรามฮินดูนะคะ
ชาวฮินดูเขาก็จะมาประกอบพิธีในการจัดงานครั้งนี้ด้วย
มีทั้งพิธีพุทธพิธีพรามเห็นไหมนี่รายรำ
มันเป็นพิธีกรรมที่สวยงามดี
ถูกต้องแล้วก็มีประชาชนมาร่วมพิธีมากกว่าสองร้อยคนเลยทีเดียว
สงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะสามอภิมหาเทพไม้ตะเคียนทองมีองค์ใดบ้าง

องค์เท้ามหาพรมนะคะน้ำหนักรวมหกตัน สูงสิบสองเมตร
ขอพรกันไปเชื่อว่าใครที่จะมาปิดทองที่เท้าขององค์เท้ามหาพรมตรงนี้
ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
ส่วนอีกหนึ่งองค์เป็นพระพิคเนธปัญจมุขคณปติเชื่อว่าใครมาขอพรจะประสบความสำเร็จค่ะ
และสามพระอินทร์ทรงช้างเอราวันนี่น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสาม ตันสูง สิบสี่ เมตรครึ่ง
ขอพรปิดทองที่ลึงช้างแล้วก็เดินลอดท้องช้าง
เป็นเลขแปดนะเดินไขว้เป็นเลขแปดนะแล้วขอพรขอโชคขอลาบ
จะได้ความเรื่องของการขจัดอุปสรรคต่างทำให้อายุยืนยาวเหมือนช้าง
และก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครบเลยสามองค์เทพทุกเรื่อง
ครบครันมาครบจบในหนึ่งเดียว ซึ่งเทพทั้งสามองค์ที่บอกว่าเป็นมหาเทพไม้ตะเคียนคืออะไร ดีจัง
แกะสลักด้วยไม้ตะเคียนทองทั้งหมด เฮ้ย คือทั้งท่อนเลยใช่ไหม
ใช่แกะสลักโดยช่างชาวอำเภอสรรปาตองและอำเภอสรรกำแพง
เรียกได้ว่าเป็นประติมากรรมที่สวยงามแล้วชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่แกะสลักจากไม้ตะเคียนทองเลยค่ะ
อันนี้ดีคนทำคนแกะเนี่ยต้องมีฝีมือนะ
ใช่คุณดูดินี่เป็นงานแบบว่างานศิลป์คำนี้นะแล้วมีความละเอียดอ่อนปรานีตสวยงามมาก
แกะจากไม้ตะเคียนทองสามองค์แบบนี้เอาสาธุกันจ้า